ประเด็นสำคัญด้านการเมืองเนี่ยนะคะตอนนี้คณะกรรมการเตรียมการปฏิรูปประเทศ
ซึ่งก็มีนายกรัฐมนตรีรวมทั้งภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง
ไม่ว่าจะเป็นสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศแล้วก็สภานิติบัญญัติแห่งชาติค่ะ
ได้สรุปวาระปฏิรูป ยี่สิบเจ็ด วาระ สี่สิบสอง ประเด็นออกมานะคะ
โดยใน ยี่สิบเจ็ด วาระก็แบ่งการขับเคลื่อนปฏิรูปออกเป็น ห้า กลุ่ม
ต้องทำให้แล้วเสร็จภายในสิ้นปีนี้ค่ะ
วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปสำรวจดูประเด็นปฏิรูป
แล้วก็ร่างกฎหมายที่จะทยอยออกมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้นะคะ

การปฏิรูปกลไกภาครัฐ มีทั้งปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม
ระบบคุ้มครองผู้ได้รับผลกระทบจากการกระทำความผิดทางอาญา

จะต้องออกเป็นร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ได้รับความเสียหายในทางคดีอาญา
และแก้ไขร่างพระราชบัญญัติค่าตอบแทนผู้เสียหาย
และค่าทดแทนแก่จำเลยในคดีอาญา
ส่วนด้านการปฏิรูปปกครองท้องถิ่น
จะมีการออกร่างพระราชบัญญัติให้ใช้ประมวลกฎหมายองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ส่วนเครื่องมือฐานรากมีเรื่องปฏิรูปสำคัญอย่างการเงินฐานรากและธนาคารที่ดิน
ซึ่งสพทเสนอเป็นร่างพระราชบัญญัติสถาบันการเงินชุมชน
เพื่อแก้ปัญหาการเข้าถึงแหล่งเงินของประชาชน และลดปัญหาไปกู้หนี้นอกระบบ
ส่วนร่างพระราชบัญญัติธนาคารที่ดิน เพื่อตอบโจทย์การแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำในที่ดินทำกิน
เพราะร่างกฎหมายดังกล่าว มีวัตถุประสงค์เพื่อกระจายการถือครองที่ดินให้กับเกษตรกรผู้ยากจน ได้มีที่อยู่และที่ดินทำกิน ส่วนการปฏิรูปเศรษฐกิจอนาคต เน้นเรื่องการท่องเที่ยวที่ยั่งยืน โดยจะมีการปฏิรูประบบที่พักแรม
และข้อมูลคนเข้าเมือง อย่างการออกร่างพระราชบัญญัตินโยบายการท่องเที่ยวแห่งชาติ และการปรับปรุงกฎหมายที่เกี่ยวกับธุรกิจท่องเที่ยว และเศรษฐกิจดิจิทัล เร่งรัดออกพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล
ในขณะที่ด้านการปฏิรูปคนนั้น นอกจากเน้นไปที่ปฏิรูปการศึกษา โดยเตรียมออกเป็นร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ และร่างพระราชบัญญัติการศึกษาตลอดชีวิตแล้ว
หนดให้จัดตั้งสภาวิชาชีพสื่อมวลชน ผ่านร่างพระราชบัญญัติการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพ ส่งเสริมจริยธรรมและมาตรฐานวิชาชีพสื่อมวลชน
ซึ่งขณะนี้อยู่ในชั้นรับฟังความเห็นของกรรมาธิการสปท.
และร่างพระราชบัญญัติจดแจ้งการพิมพ์
ที่กำลังเป็นที่สนใจของวงการสื่อสารมวลชน

อย่างการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ
ซึ่งมีร่างพระราชบัญญัติทรัพยากรน้ำที่ตอนนี้ผ่านวาระแรกของสภานิติบัญญัติแห่งชาติไปแล้ว การปฏิรูปผังเมืองที่มีร่าง
พระราชบัญญัติผังเมือง การปฏิรูปพลังงานด้านกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง มีร่างพระราชบัญญัติกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง
ซึ่งขณะนี้อยู่ในชั้นกฤษฎีกา
รวมถึงการปฏิรูปความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์
โดยมีร่างพระราชบัญญัติความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์
วาระปฏิรูปทั้ง ยี่สิบเจ็ด วาระ สี่สิบสอง ประเด็น

จะต้องขับเคลื่อนออกมาให้เป็นรูปธรรมให้ได้ตามแผน
ผ่านเครื่องมืออย่างการออกกฎหมาย
กฎกระทรวง และมติคณะรัฐมนตรีนั้น
จากนี้จะแบ่งการปฏิรูปออกเป็น สาม ระดับ
คือการปฏิรูปที่ดำเนินการได้ทันที
การปฏิรูปที่ต้องบูรณาการข้ามกระทรวง
ประเด็นปฏิรูปที่มีความยุ่งยากซับซ้อน
ต้องใช้กลไกในปยปดำเนินการ
ซึ่งร่างพระราชบัญญัติทั้งหมดจะทยอยเข้าสู่
สภานิติบัญญัติแห่งชาติตั้งแต่ปลายเดือนมีนาคมนี้เป็นต้นไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน